ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ

มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีเตะก้านคอ

คือญาติญาติเชื่อว่าเนี่ยนะ
ตอนผัวเตะเนี่ยสงสัยวิญญาณจะออกจากร่างไป

วิญญาณจะออกจากร่างไปตอนนั้นคืออาจจะตกใจ

คือตามความเชื่อเขาบอกว่า
อยากจะให้หมอปลามาเอาวิญญาณกลับร่าง

หรือว่ามีปฏิหารจะรักษาแล้วอาการดีขึ้น
ก็เอาเถอะแต่เชื่อว่าไปพาวิญญาณกลับร่างก่อน

เป็นเพราะวิญญาณหลุดออกจากร่างไป ใช่นี่แหละครับ
หมอปลาไปจริงมือปราบสัมภเวษีครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่บ้านของนางอารยาภารัตนภาษีอายุสี่สิบสามปี
อยู่ที่หมู่สิบห้าตะบนทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ตอนนี้เธออาการโคม่านะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอินบุรี
หลังจากถูกนายภัยทูลออสมานนะฮะ
อายุสี่สิบหกปีสามีเนี่ยเตะก้านคอครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
วันแล้วอาการของนางอารยาภาเนี่ยยังไม่ดีขึ้น
แพทย์บอกให้ญาติทำใจแล้วนะนะครับเพราะว่าอาการสุดลงสุดลง
แต่ญาติเชื่อว่าที่นางอารยภายังไม่ฟื้น
เพราะว่าวิญญาณเนี่ยออกจากร่างตอนโดนเตะก้านคอน่ะนะฮะ
แล้วก็ยังไม่ยอมลาจากเพราะอาจจะเป็นห่วงลูกด้วย
ลูกคนเล็กสามขวบเองจึงขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
น้องสาวของนางอารยาภาเนี่ยนะครับเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยนะฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตมาหา
แม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาหาโอ้โห
ในความฝันนะในสภาพตาถลนฮะ
แล้วก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บจะชอบพูดทำนองแช่งตัวเอง
เดี๋ยวก็ตายแล้วจนถูกสามีเตะก้านคอครับ
หมอปลาเดินสำรวจรอบบ้านของนางอารยาภา
แต่ก็ยังไม่พบความผิดปกติที่บ้านหลังนี้ครับ
ตอนนี้คนเจ็บหมอว่าเป็นไงบ้าง
ก็ แกนสมองตาย
แล้วก็ภาวะคงที่ก็คือไม่

ก็ ท่องตัว

แล้วก่อนที่พี่สาวเราจะโดนเตะก้านคอเนี่ย

ฝันว่าเห็นแม่หนูใส่ชุดสีขาว
แล้วแกน่ะมือผอมผมไม่มีตาถล่น
แต่พี่สาวหนูตอนที่ว่าเขายังไม่เป็น
เขาจะพูดว่าเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตาย

แล้วเขาก็เป็นอย่างที่ปากเขาพูด

หมอปลาเนี่ยเดินไปที่บ้านของนางสุนันทากำใจ

วิ่งไปหมดสติที่บ้านหลังนี้ นะฮะ
หมอปลาเริ่มโอกจะอากแล้วตอนนี้

โดยเฉพาะตรงบันไดขึ้นบ้านนะครับ

ตามเสียงหมอปลานะครับเอาลองฟังดูครับ
ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้
รู้แล้วเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมละร่าง

คือสวยแป๊บเอาลงแยก
ตรงนี้แหละคุณผู้ชมทำให้หมอปลาเชื่อว่า
วิญญาณของนางอารยาภาเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
อดคล้องกับข้อมูลของเจ้าของบ้านที่บอกว่า
นางอารยาภาเนี่ยนอนสลบอยู่ตรงบันไดลักษณะนอนขวางอยู่ด้วยนะ
ขอให้ดวงวิญญาณเนี่ยถูกเหยียบย่ำนะฮะ

เชื่อว่านางสุนันทาที่เหยียบขึ้นบันไดทุกวันเนี่ย
อาจจะโดนพลังงานลี้ลับเข้าไปด้วยแหละ
จึงขอพิสูจน์ด้วยการให้น้องสาวของผู้บาดเจ็บและเจ้าของบ้านจับมือกัน
ปรากฏว่ามือเจ้าของบ้านเย็นเจี๊ยบเหมือนมือคนตายเลยเขาว่างั้น อุ้ย เอาแบบนั่งแบบกับพื้นป้าตอนนี้พลังงานป้าเดินเหยียบย่ำทุกวันเขาอยู่ในตัวป้า เข้าใจหรือยัง คือเราเดินเหยียบเขาทุก
ยามสื่อแต่เข้าไปจะจุดนั้นไม่ได้เขาออกจากจุดนั้นไม่ได้ ก็คือพลังงานของดวงวิญญาณก็คือน้องเย็นเย็นก็คือธาตุน้ำซึ่งเขาตายแล้วไงคือศพอะพอจับปั๊บมันจะเย็นเห็นไหม มันจะเย็นแบบนั้น มันจะเย็นแบบศพ แค่พลังงาน

หมอปลาไปที่โรงพยาบาลอินบุรีครับคุณผู้ชมครับ
จังหวัดสิงห์บุรีไปเยี่ยมนางสาวอารยาภาที่ตอนนี้เธอเนี่ยครับ

หมอปลาทำพิธีสะกดจิตแล้วก็อโหสิกรรมให้กับนางอารยภา

กลับมาที่บ้านของนางสุนันทาอีกเพื่อนบ้านอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อทำวิธีปลดปล่อยวิญญาณที่บริเวณหัวบันได
ซึ่งเป็นจุดที่หมอปลาเชื่อว่านี่แหละตรงนี้แหละนะ
วิญญาณของอารยาภาหลุดออกจากร่าง

น้ำมนต์ที่ทำไว้พรมรอบบ้านที่เกิดเหตุระหว่างนั้นนะครับ
ก็ให้น้องสาวเรียกวิญญาณครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อริยาภารัตนภาษี ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวเขาก็จะเสียชีวิตเองนะแต่เมื่อกี้ที่ว่าผมไปอะผมก็ไป หมอปลาบอกว่าหลังจากทำพิธีแล้วนะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ

ซึ่งชีวิตของนางอารยาภาน่าสงสาร

ว่าจะคบหากับผู้ชายคนไหนก็จะถูกทำร้ายร่างกายโดยตลอดครับ
แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณโรงพยาบาลอินบุรีนะฮะ
ที่ทั้งคุณหมอและพยาบาลเนี่ยน่ารักทุกคนนะฮะ
และเราผมก็ได้สอบถามข้อมูลกับพยาบาล
ก็บอกว่าก้านสมองของพี่เขาเนี่ยตายหมดแล้ว
ตอนนี้ที่ยังอยู่เพราะระบบร่างกายเขาเนี่ย
หัวใจเขายังเต้นปกติ นะแล้วถามว่าแล้วอีกนานไหมที่
เขาจะเสียชีวิตเขาบอกว่ามันแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน
มันไม่สามารถกำหนดได้ว่ากี่วัน

ทางหมอปลาได้จะมีการแนะนำครอบครัวยังไงบ้างไหมครับ

คือ เราก็ถามทางโรงพยาบาลต่อว่า
เราสามารถเอาถอดเครื่องหายใจได้ไหม
หมอบอกว่าถ้าใส่แล้วจะไม่มีการถอด
ก็ต้องรอให้ร่างกายเขาเนี่ยละไปเอง
อันนี้คือได้สอบถามกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งแต่ตอนนี้เท่ากับร่างที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็คือเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ
เป็นร่างที่รอวันชาปนกิจแค่นั้นนะครับ

คือตอนนี้ถ้าเราเรียกเขาให้เขารู้ว่า

แต่ว่าอย่างไรนะคนเป็นญาตินะก็ยังหวังอยู่ลึก

ให้อารยาภาเนี่ยนะครับอาการค่อยดีขึ้นค่อยดีขึ้น
ค่อยดีขึ้นเราก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ